สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ สุดสัปดาห์นี้นะคะ บริเวณไหนที่มีฝนตกชุ่มฉ่ำเกษตรกรก็มีโอกาสได้รองน้ำเอาไว้ใช้ค่ะ แต่สัปดาห์หน้าค่ะ ฝนจะตกลงนะคะ น้อยลงค่ะร้อยละ สิบถึงยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้น
ฝนจะตกน้อยลงแบบนี้เกษตรกรอย่าลืมรีบรองน้ำเอาไว้ใช้
บวกกับสัปดาห์หน้าจะมีอากาศร้อนกันด้วยค่ะ

ภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคอีสานฝนฟ้าขนองเยอะที่สุดนะคะ
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะมีฝนฟ้าขนองเช่นกันค่ะ

คลื่นสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตร
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะพี่น้องนะคะที่เป็นชาวเรือต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือด้วย
กรุงเทพมหานครค่ะมีฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก่อนออกจากบ้านต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยค่ะ
ส่วนที่ประเทศอินเดียค่ะต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นคลื่นความร้อนเลย โดยกรุงนิวเดลีเนี่ยมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบเจ็ด องศานะคะ
ซึ่งอากาศร้อนแบบนี้นะคะถือว่าเป็นผลพวงนะคะเป็นผลกระทบมาจากไซโคลนอัมพันธ์ค่ะที่ได้ดูดนำเอาความชื้นในประเทศอินเดียไปค่ะ
ทำให้ตอนนี้อินเดียมีอากาศที่ค่อนข้างแห้งบวกกับมีลมร้อนค่ะส่วนสัปดาห์นี้ที่ประเทศไทยของเรามีทั้งร้อนมีทั้งฝนระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ